ไปดูเรื่องพิธีไว้อะไรเมื่อวานกันอีกสักทีหนึ่ง

คุณว่าผู้หญิงคนนี้หน้าคล้ายคุณแตงโมไหม

คุณแตงโมนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นคลิปภาพจากไทยรัฐนิวโชว์ฮะ
ตอนที่คุณแซนเปิดประตูห้องน้ำออกมานะครับคนก็มองทะลุเข้าไปถึงผู้หญิงคนนั้น
ตั้งคำถามบอกว่าเห็นเหมือนกันไหมเหมือนแตงโมไหมเนี่ยฮะ
หลังจากนั้นเราไปสืบค้นมาจนพบว่าผู้หญิงในคลิปนี้
ชื่อว่าคุณสุภานีคุณสุภานีเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงของคุณแตงโมเหมือนกัน
ไปร่วมงาน ไว้อะไรคุณแตงโมที่คริสตจักรเสรีภาพด้วย ดูกันชัดๆนะฮะ
อันนี้เหมือนไม่เหมือน คล้ายอะคล้ายเยอะอะคล้ายกี่เปอร์เซ็นต์ เหมือน
โอ้ถ้าปิดแมสนะแล้วเห็นแค่ท่อนบน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะพี่เบิร์ตผมว่า
เห็นด้วยเห็นด้วยนะครับเธอโพสต์ภาพตัวเองกับภาพถ่ายของคุณแตงโมที่หน้างานเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว
คุณผู้ชมคิดว่า คล้ายกี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
นี่แหละครับชาวเน็ตก็คิดเหมือนกันว่าโอ้หน้าคล้ายคุณแตงโมจริงมากจนน่าตกใจ
ยิ่งเป็นภาพสวมหน้ากากอนามัยเห็นเฉพาะตาแล้วโอ้โหเหมือนเหมือนเลยแหละนะฮะแปดสิบอย่างที่น้องดอมว่าเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
คือตัวเธอเองเธอยังตกใจทุกครั้งเวลาคนมาทักว่านี่คุณคุณคุณหน้าเหมือนคุณแตงโมนะ
แล้วตอนที่ไปร่วมงานไว้อะไรคุณแตงโมรอปภหน้างานก็ยังทักเลยโอ้โหคุณคุณหน้าเหมือนคุณแตงโมจังเลย
จนบางครั้งเธอก็แอบใส่แคปชั่นบนรูปภาพบอกว่าแตงโมคือแฝดพี่เธอคือแฝดน้อง